มาดูเรื่องของหนุ่มขาพิการคนหนึ่ง
ถ้าท่านที่ใช้รถใช้เส้นทางผ่านสี่แยกไฟแดง
น่าจะเคยเห็นนะครับก็จะมีหนุ่มขาพิการคนหนึ่ง
ที่จะคอยขายแซนวิชตามสี่แยก
จะขายอะไรก็แล้วแต่แหละตามสี่แยกไฟแดงเนี่ย
ถ้าฝนตกก็ต้องหลบฝนนะคุณจุธารัฐ
แต่ว่าชายหนุ่มคนนี้ฝนตกเยอะในช่วงเวลานี้
รถติดติดเกษตรนวมินเนี่ยโอ้โหสาหัสนะฮะ

เพื่อให้การจราจรคลี่คลาย

มีคนไปเห็นครับก็เลยเอามาโพสต์ในสังคมออนไลน์
ทั้งคลิปแล้วก็ภาพนิ่งนะครับ

ผู้พิการขายแซนวิชอยู่ที่สี่แยกไฟแดงถนนเกษตรนวมิน

ยังมีน้ำใจมาช่วยโบกรถแทน
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
เราก็เลยลงพื้นที่ไปตามพิกัด
ที่คนโพสต์คลิปเอาไว้นี่ฮะ

รถจอดติดไฟแดงเขาจะมาขายแซนวิชแบบนี้

ไปสอบถามว่ารู้ไหม

แล้วขายแซนวิชไม่ได้แต่มาช่วย
โบกรถช่วยคลี่คลายการจราจร
ในพื้นที่เนี่ยมีคนถ่ายคลิป

คนชื่นชมให้กำลังใจเยอะแยะไปหมดเลย

ไม่ได้เรียนหนังสือก็เลยอ่านเขียนหนังสือไม่ได้

ตัวเองก็พิการต้องใช้ไม้เท้าพยุง

โบกรถไปดูแล

กลัวอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือไง

คนเขาก็เดือดร้อนกันก็เลยช่วย

เลนเนี้ยมันมันคือมัน คือ

ว่าให้ยูเทิร์นตามสัญญาณไฟ

เพราะว่าแม่นี่ไงผมเห็นรถมันติด

ต่างคนต่างแย่งไปอะไม่รู้ทำอะไรแล้วอะ
คือคือผมปกติผม

ถ้าเห็นว่าต่างคนต่างแย่งไปนะ
บอกเขาว่าเออพี่อ่านป้ายนิดนึง

คือเขาเคยขับอะไรเขาเรียกว่า

คุณจุธารัฐแต่ว่าเวลา
ช่องยูเทิร์นถ้าไม่รอสัญญาณไฟทางนู้น

ยูเทิร์นตอนเขาเขียวเนี่ยยุ่ง

วันที่ฝนตกเคยขายแซนวิชได้มากสุด

ขายได้ประมาณวันละห้าสิบชิ้น
ขายชิ้นละสามสิบบาทตกวันหนึ่ง

เขาเล่าว่าที่ขาพิการแบบนี้ก็เพราะ
ตอนอายุสามขวบโดนรถเมทับครับ

ตัวเองมาขอทานนี่มันหมดคุณค่า
มามีครอบครัวด้วยมีลูกด้วย
ก็เลยมาทำอาชีพที่สุจริตกว่านั้นดีกว่า

ตามสี่แยกจนมาขายแซนวิชนะฮะ

บอกว่าเออเนี่ยมันจะเป็นอุบัติเหตุ

บอกว่ามันก็กลัวแหละแต่ความกลัวเนี่ยหมดไปเลยเมื่อนึกถึงลูกที่กำลังเรียนและครอบครัวต้องใช้เงิน คนที่ขายพวงมาลัยอยู่ในจุดเดียวกัน

ก็เลยวอนสังคมว่ายังไงก็ให้กำลังใจเห็นใจเขาหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ช่วยให้กำลังใจเขาด้วยการอุดหนุนก็ได้นะคะ

ก็สู้ดีนะแต่บางทีก็ห่วงในความปลอดภัยเขา
แต่ก็ดีกว่าไปขอทานเขา
อันนี้ก็ถือว่าเขาทำมาหากินของเขาอะ
ก็สู้ชีวิตประมาณนึงแต่มุมมองของบางคนเขาก็ไม่เหมาะ

บางคนก็คิดว่าคือเหมือนแบบเอาส่วนพิการมาทำมาหากินไง
แต่จริงแล้วเราคนทำมาหากินเราคิดว่าเขาก็สู้ดี
อย่างน้อยเขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาไม่ให้ลำบาก

ถ้ามีทางเลือกที่ดีกว่านี้เขาก็อาจจะไม่ทำแบบนี้แหละครับ
คนที่ใช้ถนนเกษตรนวมินผ่านสี่แยกไฟแดงตรงนี้นะครับ
ตรงต่อหม้อที่สองร้อยห้าสิบถ้าเจอก็แวะอุดหนุนเขาได้นะ

อันนี้เราให้เบอร์ไว้เผื่ออยากจะให้เขาปลอดภัยมากขึ้น
ก็โทรไปตามเบอร์นี้นะครับโทรไปสั่งก็ได้นะฮะ
โทรศัพท์มือถือของท่านถ่ายภาพหน้าจอไว้
พี่เขาจะไม่ต้องอันตรายอยู่ที่ถนนนะฮะ
แล้วก็นัดจุดมารับมาส่งกัน
ไฟแดงก็จอดซื้อได้นะ
ไฟเขียวไม่ต้องจอดพี่เขาบอก เดี๋ยวจะอันตราย ค่ะ อ่า